เมื่อวานนี้ก็เลื่อนการประชุมกันไป
เพราะเพื่อไทยเนี่ยแจ้งว่ามันยังไม่มีความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องการที่จะไปหาเสียงสนับสนุนมาโหวตนายกใช่ไหม

เพราะของเดิมที่ทำไว้คือทำตอนที่ก้าวไกลเขาเป็นแกนนำ

หมายจาก ทุกพรรคในฐานะแปดพรรคร่วมให้เพื่อไทยไปเจรจากับสสแล้วก็สวเนี่ยคือมันยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะครับการเจร
กับสวก็ได้เสียงเพิ่มเติมจากสิบสามเสียงบ้างนะแต่ยังต้องคุยต่อ
นะครับแล้วเมื่อวานนี้มันก็มีเงื่อนไขเกี่ยวกับเรื่องของการที่
อาจจะต้องมีการเลื่อนวันประชุมรัฐสภา โหวตเลือก นายก หรือไม่ ให้พอ สมควร ส่วนแรกนะครับ
ก็เลยตัดสินใจขอเลื่อนการประชุมแปดพักร่วมไปเลยดีกว่านะครับ
ทีนี้สวหลายคนที่ไปคุยนะครับ
สวก็ยังมีเงื่อนไขเกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา
ขณะเดียวกันเมื่อวานก็ได้โทรไปหาคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
และคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพักก้าวไกล
เพื่อแจ้งเรื่องราวต่างซึ่งก็พูดคุยเข้าใจกันดีในหลายเรื่อง
เดี๋ยวถ้าเพื่อไทยนัดประชุมวันไหนก็คงจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
การคุยกับพักการเมืองคั่วรัฐบาลเดิมซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
คุณประเสริฐเลขาธิการพรรคก้าวไกลยืนยันว่าเป็นการหารือ
แล้วก็สอบถามจริงไม่ใช่การไปยืมมือเพื่อน
มาบีบก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อไทยแค่ต้องการไปสอบถามความคิดเห็นของแต่ละพักเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้
มีอยู่ ยี่สิบสาม ข้อไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
แต่เป็นการพูดคุยจนตกผลึกระหว่างแปดพักการเมือง
ก็คือตอนที่ก้าวไกลเขาส่งไม้ต่อให้เพื่อไทย
สอดคล้องกับที่เพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นแก่นำ
ถ้ามีการ นัดหมายแปดพรรคร่วมอีกเนี่ย
คงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ ครับ ว่าจะแก้หรือไม่แก้
ไทยมาเป็นแกนนำเราต้องปรับแก้ให้สอดคล้องไหมคะ
ที่ว่าเราจะร่วมกันสนับสนุนคุณคุณพิธานี่มันมันมันมันโอกาสมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันครับ
พรรคเพื่อไทยบอกว่าเดี๋ยวคุยกันรอบหน้าก็ต้องคุยกันเรื่องการเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู และเนื้อหาต่างๆนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าไอ้เรื่องที่ว่าเพื่อไทยจะขอเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู จะฉีก เอ็ม โอ ยู ยังไงก็คงต้องรอประชุมกันก่อนยืนยันว่า
ตอนนี้พักก้าวไกลยังคงพยายามอย่างดีที่สุด
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลในซีกสามร้อยสิบสองเสียง
สำเร็จเป็นไปตามผลการเลือกตั้ง
ยอมรับว่าทุกอย่างย่อมเป็นไปได้
สำหรับก้าวไกลเนี่ยยังจุดยืนเราชัดเจนว่าเราพยายามอย่างดีที่สุด
เพื่อจะให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปตามผลการเลือกตั้ง
อย่าเพิ่งไปประเมินนะครับผมคิดว่า แน่นอนการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ
แต่ว่าขอให้รอการประชุมดีกว่า
ตอนนี้รัฐบาลข้าวต้มมัดเนี่ยยังเหนียวแน่นไหมนะครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ
ความคาดหวังและความต้องการของประชาชนที่อยากเห็นพักอันดับหนึ่งและอันดับสอง
คือก้าวไกลกับเพื่อไทยที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย
ได้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของคั่วอำนาจเดิม
ส่วนตัวมองว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เป็นความต้องการของประชาชน เพราะฉะนั้น
ให้สวหมดวาระโหวตนายกไม่ได้แล้วเราค่อยมาโหวตนายกกัน
เรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์มองว่ามันนานเกินไป
เชื่อว่าถ้าพักอันดับหนึ่งกับอันดับสองจับมือกันไว้อย่างแน่นเนี่ยนะฮะ
การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมาแข่งเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก
แล้วสุดท้ายกระแสความกดดันเนี่ยมันจะกลับไปสู่กลุ่มที่ไม่โหวตให้กับพักทางฝั่งนี้
ในการจัดตั้งรัฐบาลโหวตเลือกนายกครับ
ในขณะที่หลายคนหลายฝ่ายก็บอกว่าข้าวต้มมัดต้องแกะ
มันต้องจากมันถึงเวลาต้องแยกใช่ไหมคะ
มีหนึ่งคนที่เขาเหนียวแน่นบอกว่าเขาอยากให้คำตอบสุดท้ายยังคงเป็น
รัฐบาลจากพักฝั่งประชาธิปไตยและอยากให้แปดพักร่วมจับมือกันให้แน่นนะคะ
ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยคุณนัทธวุฒิสายเกลือค่ะ
เขาบอกว่าผมไม่ขอบอกแล้วกันว่าบทสรุปนี้มันจะออกมาเป็นแบบไหน
ผมขอส่งกำลังใจให้คณะทำงาน
และขอให้คำตอบสุดท้ายมันคือแปดพักร่วมรัฐบาลนี้
คุณนัทธวุฒิใส่เกลือบอกว่าสถานการณ์การเมืองมันต้องมีทางออก
และทางออกต้องได้รับความเห็นชอบร่วมกันของพักแปดพัก
ขอให้รอทีมเจรจาหาข้อสรุปร่วมกันก่อน
ส่วนตัวผมเองผมขอย้ำจุดยืนเดิมทุกประการ
ถ้าหากว่าท้ายที่สุดเองพรรคก้าวไกลหรือว่ากับพรรคเพื่อไทยเองจะต้องแบบแยกจากกันอะไรเงี้ยมันมันมันจะ รอให้ฝ่ายที่เขาทำหน้าที่เจรจาเขาหาข้อสรุปกันสำหรับผมจุดยืนเหมือนเดิมทุกประการ
เคยพูดไว้อย่างไรก็ยังมีความเห็นแบบนั้น
ถ้าถามว่าสภาวะประเทศตอนนี้ต้องมีรัฐบาลโดยเร็วไหม
คุณนัทธวุฒิบอกว่าเอามีเร็วได้มันก็ดี
ประชาชนจะได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันจำเป็นต้องช้าเนี่ย

และมันจะสามารถทำให้เร็วขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน
จริงเมื่อเช้าเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็เพิ่งจะไปให้สัมภาษณ์กับคุณสรยุทธ์มาในรายการคุยนอกจอนะคะ
ก็ยังบอกเลยนะคะว่าโอ๊ยการตั้งรัฐบาลในตอนนี้นี่มันไม่ได้ตั้งกันในสวนดอกไม้นะ
มันตั้งกันในดงสนามรบในดงกับระเบิด
เพราะฉะนั้นอยากให้กองเชียร์แต่ละฝ่ายใจเย็นอีกหน่อย
คือถึงแม้ว่าแปดพักร่วมเขาจะพยายามหาทางออก

เขาก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันมีการเล่นเกมกันอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะเล่นกล้วยชวนงูเห่า
ส่วนตัวเนี่ยเคารพในข้อเสนอที่ให้รอสิบเดือน
แต่อีกฝ่ายเองก็คงไม่ได้รออยู่เฉยอีกเช่นเดียวกัน
คือถ้าปล่อยนานไปรับรองว่าไม่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายแน่นอน
มันจะกลายเป็นแรงเสียดทานที่เพิ่มมากขึ้น
ในการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพักร่วมณปัจจุบันนี้

ส่วนตัวคุณนัทธวุฒิเชื่อว่าพักรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
จะจัดตั้งขึ้นได้และจะสำเร็จได้ด้วยการทำงานของเพื่อไทย
แต่ถ้าเพื่อไทยทำไม่สำเร็จอันนี้เรื่องใหญ่แล้วแน่
โดยสิ่งที่เพื่อไทยเจอมาตลอด ยี่สิบ ปี คุณณัฐวุฒิบอกว่ามันหนักหนาสาหัสมากนะ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในนั้น
ก็รับรู้ความรู้สึกเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี เรื่องที่มันยากถ้าใจไม่ใหญ่มันทำไม่ได้ ในอุปสรรคที่มันลำบาก ไม่มีความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด มันก็จะเดินผ่านไปไม่พ้น
เพราะฉะนั้นขอส่งกำลังใจให้ดีกว่า

ประคับประคองความรู้สึกหวานชื่นไปได้ตลอดทาง
อะไรที่มันจะกระทบความรู้สึกกันบ้าง

เอาเป็นว่าณตอนนี้ส่งกำลังใจให้กันดีกว่า
อยากเห็นอำนาจเผด็จการพ้นทางให้ประชาธิปไตยถึงแสงสว่างอย่างแท้จริง อืม อ่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อการเมือง